วิทย์ที่จะเกือบโดนรุมประชาธรรม
เป็นเหตุการณ์ตำรวจสนพหนโยธิน

ซึ่งนายเบ้นไปก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมอาชีพ
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเสียชีวิตคาที่เลย
วันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ญาติของผู้ตายเพื่อนของผู้ตายตะโกนด่าทอด้วยด้วย
ถ้อยคำหยาบคายถามว่าทำไม
เพราะว่าผู้ต้องหาค่ะตอนตำรวจนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพสีหน้าเรียบเฉย

คุณผู้ชมไปดูช่วงชุลมุนกันหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ชมคือตำรวจสนพหนโยธินเนี่ย

ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณซอยรัชดาพิเศษสามสองแยกห้าถึงสี่
พามาจุดนี้ทำแผนได้ไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ก็เกิดภาพเหตุการณ์นี้ขึ้น
ญาติเอ่ยเพื่อนเอ่ยของผู้ตายค่ะโกรธแค้น
เพราะดูลักษณะผู้ต้องหาไม่ได้สำนึกสำเนียกอะไรเลยนะ

ทีนี้ขณะที่มีการทำแผนนะเราไปพูดคุยกับแม่ของผู้ตาย
ก็คือนางสาวเพนนีศรีสินวัน
วันนี้ก็เดินทางไปดูเรื่องของการทำแผนด้วย
คุณแม่เนี่ยบอกว่าโอ้โหเล่าแล้วรู้สึกเศร้าใจมาก
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคุณแม่
คุณแม่เล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มของค่ำคืนวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา

แล้วก่อนที่ลูกชายจะตายเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ลูกชายได้ไลน์มาหาคุณแม่อวยพรวันเกิดให้คุณแม่
หลังจากนั้นลูกชายก็มาตาย
คุณแม่บอกว่าเธอเศร้ามากเธอเสียใจมาก
ลูกชายมาตายในวันเกิดของคุณแม่
วันเกิดคุณแม่แต่เป็นวันตายของลูกค่ะ
ส่วนนี้ค่ะจุดเกิดเหตุนะคะตำรวจลงพื้นที่ไป

เป็นเพลิงพักของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
คือผู้ต้องหามาถามหาผู้ตาย
ผู้ตายเนี่ยก็คือพักอยู่ในเพิงพักนี้แหละออกมาก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรอกนะว่าเขามาถามตามหาจะปลิดชีวิตตัวเองสุดท้ายเดินออกมาผู้ต้องหาเนี่ยยิงสวนไปหนึ่งนัดสุดท้ายผู้ตายเสียชีวิตนะคะหลังจากที่ทำแผนเสร็จสิ้นตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปขออำนาจศาลฝากขังทันที

ตำรวจได้มีการคัดค้านการประกันตัว

เกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนี
ขณะที่ญาติของผู้ต้องหานะคะตอนนี้เตรียมเงินประกันเป็นหลักทรัพย์ ห้าแสนบาท
สมุดบัญชีธนาคารซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับศาลท่านแล้วค่ะ
ว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะคะ